รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประกาศล่าตัวแฮกเกอร์เลย
เพราะว่าจริงแล้วเปิดลงทะเบียนเฟสสอง

เช้าหกโมงเช้ากับตอนหกโมงเย็น

ในยามปกติโดยที่ไม่มีแฮคเกอร์ป่วนระบบ

แต่ครั้งนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาใช้เวลากว่าสามชั่วโมงนะคะ
ปิดการลงทะเบียนยอด ห้าแสน คนเมื่อเช้าเนี่ย
จ๊อปไปช่วงเวลาเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาที
ใช้เวลานานมากกว่าปกตินะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมโฆษกระทรวงการคลังนายลวรนแสงสนิท
บอกว่ากระทรวงการคลังไปตรวจพบ
ว่ามีการกระทำจากผู้ไม่หวังดี
ด้วยการก่อกวนระบบลงทะเบียนมาตรการชิมช็อปใช้เฟส
สอง คืออย่างที่บอกไปรอบแรกหกโมงเช้าโดนกันเต็มเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วใครลงทะเบียนเมื่อเช้าเจอปัญหายังไง
เล่ากันมาสู่กันฟังหน่อยนะคะเล่ามาหน่อยนะคะ
ขณะนี้นะคะโฆษกระทรวงการคลังบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่า
การเข้ามาก่อกวนระบบของแฮคเกอร์ด้วยการปล่อย robot ออกมา

เบื้องต้นประเมินไว้สองแนวทางนะคะ
คือคือเข้ามาทำลายความน่าเชื่อถือของโครงการนี้
หรือมีคนจ้างมาลงทะเบียนแทนกันหรือไม่อย่างไร
เพราะถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบระบบคุณจุธารัตน์คะ
คือลักษณะการเข้ามาของแฮคเกอร์เนี่ย
เข้ามาเหมือนกันที่ไม่ให้คนอื่นเข้ามาลงทะเบียน
เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันเข้ามากันที่แบบนี้
คือใช้เวลาในการกันที่สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีต่อหนึ่งครั้ง
เพราะฉะนั้นแล้วเขาเลยบอกว่ามันเกิดการรับจ้างลงทะเบียนกันหรือเปล่า
ถึงขนาดต้องรับจ้างกันเพื่อให้คนอื่นลงทะเบียนไม่ได้เลย
ที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบระบบ
ถ้าเกิดว่าระบบอยู่ในภาวะปกติเนี่ยนะคะ
สถิติอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ครั้งต่อหนึ่งนาที
สำหรับการลงทะเบียนแต่ปรากฏว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีลงไป
มีคนไปลงทะเบียนเข้าใช้ย้ำอย่างนั้น
นาทีเนี่ยหนึ่งล้านครั้งมากกว่าปกติ
ปกติเลย เพราะฉะนั้นท่อมันรับได้แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ต่อนาที
แต่ปรากฏว่าอันนี้เข้าไปเป็นล้านมันตันนะคะ
ทีนี้ทางกระทรวงการคลังเขาก็เลยต้องเร่งดำเนินการแก้ไข
นะคะแล้วก็ป้องกันการก่อกวนนี้ดัง
เพื่อที่จะให้ประชาชนเขาได้รับความสะดวกมากที่สุด
ยืนยันว่าจะเปิดการลงทะเบียนรอบเย็นวันนี้ สิบแปดนาฬิกาเช่นเคย
ให้ผู้ลงทะเบียนครบ สาม ล้านคนตามเป้าหมายนะคะ
แล้วก็ขอไปยังคนที่ไม่หวังดีให้ยุติการกระทำดังกล่าว
เพื่อให้การลงทะเบียนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เพราะว่ามาตรการนี้จะเป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจฐานรากและประชาชนทั้งประเทศด้วยค่ะ อีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมที่เป็นผู้รับผิดชอบสำหรับโครงการ
นี้โดยตรงก็คือธนาคารกรุงไทย
วันนี้ผู้บริหารกรุงไทยค่ะคุณพยงศรีวณิชย์
กรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารกรุงไทยในฐานะผู้ดูแลระบบนะฮะ
วันนี้ต้องออกมารับหน้า
บอกว่าขออภัยจริงขออภัยในความไม่สะดวก

ยืนยันนะคะว่าทางธนาคารจะดูแลระบบอย่างใกล้ชิด
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำแบบนี้อีก
ตอนนี้ธนาคารอยู่ระหว่างเฝ้าระวังระบบ
เพื่อให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุด
ไปดูซิว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น
ไปแก้ไขปัญหาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งไปป้องกัน
ไม่ให้ลักษณะปัญหามันเกิดขึ้นอีกในอนาคต
เพราะฉะนั้นสองแนวทางที่เลือกกัน
วิธีการแก้ปัญหากับเจ้าโรบอตกับเจ้าแฮคเกอร์เนี่ย
วิธีแรกก็คืออาจจะปิดระบบไปก่อนเลย
แล้วก็ไปฆ่ามันไปจัดการมันให้เรียบร้อย
หรือสองยังเปิดระบบนั่นแหละ
แล้วก็ไปควานหาซิว่ามันมาจากไหนยังไง

แต่ว่าเอาล่ะยังไงก็ตามกระทรวงการคลังยืนยันว่า
เวลาที่สองก็คือหกโมงเย็นวันนี้

ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวดูว่าลงแล้วจะปกติหรือเปล่า
ก็คือเรื่องของการลงทะเบียนเสร็จไปขั้นตอนนึงใช่ไหม

อันนั้นเนี่ยมันจะเจอปัญหาเหมือนกับครั้งแรก
เฟส แรกหรือ เปล่านั่นน่ะสิ คะแก้หรือยังเดี๋ยวรอดูด้วยนะคะ เดิมอีกหรือเปล่า ค่ะ ค่ะ